เอาล่ะช่วงนี้เอาใจคนรักเส้นกันหน่อยนะครับ

แต่ว่าถ้าไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็สั่งดีไม่งั้นจะมีเรื่อง
นี่ครับมาอำเภอลาดยาวต้องเจอ
ออกเสียงได้ไหมคุณชนะ
คุณผู้ชมแบบบางทีถูบ้านอยู่ไม่ได้ฟัง

เอ้าบอกกันไปเลยชื่อร้านนะครับ

ร้านมาลาดยาวต้องเจอตีน
ป้าบมีเสียงป้าบด้วยอะ

สองนิ้วสิชูสู้สามนิ้วไม่เกี่ยว
นี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่มีสูตรเด็ดนะครับ
ขายมานานกว่า สามสิบห้า ปี จุดเด่นอยู่ที่น้ำซุปกับเนื้อไก่แล้วก็ทีนไก่นี่แหละครับ
เขาบอกว่ามันยุ่ยเปื่อยพอดีอร่อยมากเลยใครไปทานก็ติดอกติดใจ
แต่ที่มันติดอกติดใจไปกว่านั้นคือป้าย มาลาดยาวต้องเจอตีน
แบบว่ามีเครื่องหมายตกใจด้วย ตีนใหญ่มากตีนไก่อะ มันโหดมากเลยค่ะ
คือถ้าจะไปสั่งนะผมแนะนำให้สั่งด้วยน้ำเสียงที่

แม่ค้าจ๊ะเอาเส้นเล็กไก่ใส่ตีนไก่นะจ๊ะ

ถ้าไปกระโชกหักเอามีเขาตีน
เรียบร้อยได้ ได้แน่ ได้แน่ ได้ตีนไก่
โอ้โห หน้าทางจะมาหลายเลยแหละมาหลายฝ่าเลย
คิดกันเอาเองแล้วกันไปถามคนนี้ดีกว่าเจ้าของร้านนะครับ
นางพักทองคำสิงกรอบหรือว่าป้าพัก
เจ้าของร้านเขาก็เล่าว่าจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวของป้าเนี่ยนะ
อยู่ที่น้ำซุปจริงแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ป้ายร้านจ้ะ
อยู่ที่น้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปเนี่ยเคี่ยวนาน
ต้มด้วยกระดูกหมูนานถึงสี่ชั่วโมงนะ
ผสมกับน้ำตุ๋นน้ำตุ๋นไก่ที่เอาไปตุ๋นไก่แล้วก็มาผสมในน้ำซุปด้วย
แล้วก็ปรุงรสด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับ
มันจะเผ็ดหวานแบบเข้มข้นรสชาติจะไม่เหมือนที่อื่น
และนอกจากนี้น่องไก่แล้วก็ตีนไก่ตุ๋นของทางร้าน
ไม่แพ้ที่ไหนเอาเข้าไปในปากแล้วก็รูดออกมาได้เลยนะครับ

ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับเขาการันตีความอร่อยนะครับ
เพราะว่าร้านนี้นะใช้ชิ้นส่วนของไก่เนี่ย
นำมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวรวมแล้วมันหนักถึงแปดสิบกิโลกรัม
วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดนี้โอ้โหไก่นี่หายไปหมดที่อำเภอลาดยาวแล้วล่ะ
ไก่นี่คือไม่มีเท้านะตอนนี้
คือขายเยอะ ขายเยอะจริงนะครับเอ้าราคาเป็นยังไงชามละ
ราคาปกติ อันนี้ราคามีให้เลือกหลายแบบหลายแบบ
ใช่ครับมีหลายชนิดหลายขนาดคุณก็เลือกได้เลยนะจะธรรมดาสามสิบ
ขยับความใหญ่ขึ้นมาก็ สามสิบห้า บอกว่าอยากจะได้แบบจัดเต็มก็เอาไปเลย สี่สิบ
อยากได้หลายตีนอย่างนี้ ตีนไก่นะจ๊ะ
พูดให้จบ เอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยจ้
มาที่นี่ก็ต้องรู้รู้หน่อยว่าต้องใจเย็นหน่อยว่าถึงยังไงก็ต้องได้กิน แต่ต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่าคนมันเยอะนะก็เข้าใจนะก็ขอบคุณทุกคน สิ่งที่
ป้าพักเขาเน้นย้ำมา
คือมาเนี่ยลูกค้าเยอะใจเย็นหน่อยสิจ๊ะ
ลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทันไม่อยากกินตีนไก่เหรออยากกินอย่างอื่นไหม
เออแบบนั้น

เขาอารมณ์ดีอยู่นะ อารมณ์ดีสิจ๊ะ
ป้าพักเนี่ยโอ้โหน่ารักที่สุดเลยทีเดียว
ใครอยากไปลองทานไปกันได้ครับ
เตี๋ยวร้านนี้เด็ดมานานแล้วสามสิบห้าปีเลยทีเดียว
ทานกันมาลาดยาวต้องเจอตีน
เป็นชื่อร้านใช่ครับถ้าคุณไปแล้วไม่เจอตีนคุณไปผิดร้าน ที่นครสวรรค์
ถูกต้องไปให้เจอไปให้ถูกนะไปให้เจอตีนไก่

เปิดกี่โมงคะคุณชนะแปดโมงเช้าจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือสักแปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง
เปิดทุกวันนะ ขายดีด้วยนะคุณผู้ชม ไปเที่ยวกินไปก็สั่งดี
ไปให้ถูกไปให้เจอ เอาเส้นเล็กไม่เอาตีนเดี๋ยวจะเอาจากโต๊ะข้างๆเนี่ย
ตีนไก่โต๊ะข้างมาด้วยกันก็แบ่งกันกิน
ก็เห็นเขาสั่งเยอะ อร่อยดี